คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นเรื่องของแม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่นะคะเป็นทางด้านของคุณแม่คุณแตงโม
เป็นเรื่องของแม่ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าใครเห็นภาพนี้สลดใจกันหมดเลย
ลูกสาวค่ะเหมือนมีอาการป่วยแล้วก็น่าจะเสพยาอีกต่างหาก
ปรากฏว่าพยายามจะแย่งชิงเอากระเป๋าเงินของแม่กลางถนนนะคุณผู้ชมบนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็บีบคอแม่เอาสายกระเป๋ารัดคอแม่ทุบตีแม่ลองดูภาพค่ะ
คือรู้ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลูกมาทำแบบ

อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ด้วยที่ริมถนนสายคูเมืองพุทธไทยสงฆ์ที่ตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อย่างภาพที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมหญิงสาวคนนี้ที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงที่นั่งด้านหน้าเนี่ยโอ้โหทุบไม่หยุดเลยอะ
ผู้หญิงที่นั่งด้านหน้าเป็นแม่คนที่นั่งข้างหลังใส่เสื้อสีชมพูอันนั้นเป็นลูก
พยายามจะดึงรั้งกระชากเอากระเป๋าจากแม่ค่ะ
อยากจะได้เงินจากแม่ส่วนแม่ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ
คุณผู้ชมลองไปเนี่ยลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ค่ะ เอาพยุงแกเข้าไปข้างในก่อน พ่อมาพยุงแกไปข้างในก่อน
เวลาตำรวจที่เอาแกก็บ่ให้ แม่นเวลาตำรวจเขาที่มาเอาก็บ่ให้เอาไป
เนี่ยคุณผู้ชมแม่ลงไปนอนกองอย่างนั้นเลย ค่ะ
แล้วชาวบ้านบอกว่าช่วยกันหน่อยช่วยพยุงแกกันหน่อย
คือชาวบ้านมาช่วยกันประคองออกไปจากถนน
กลัวจะได้รับอันตรายแน่นอนว่าพอเรื่องนี้มันถูกเผยแพร่ออกไป
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปดูเลยค่ะไปดูแล้วไปสอบถามนะคะ
แม่ที่ถูกทำร้ายคุณผู้ชมค่ะ

โอ้แม่อายุหกสิบกว่าแล้วลูกสาวอายุยี่สิบแปดแล้วนะ
ติดเหล้าเสพยาเสพติดมานาน
สองสามปีที่ผ่านมามีอาการป่วยจิตเวชประสาทหลอนด้วย
พออาการดีขึ้นไปรับยามาลูกสาวก็ไม่กินยาอีก
ถ้าถามว่าแล้วเวลาแม่ไม่ให้ทำยังไง
ก็จะทำร้ายแบบนี้แม่บอกหลังเนี่ย
ต้องหนีไปนอนบ้านญาติแล้ว
วันเกิดเหตุลูกสาวมาขู่ขอเงินอีกแล้วค่ะ
ไม่มีให้ก็หลอกหลอกลูกว่าอะไรรู้ไหม
บอกว่าเดี๋ยวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน

แต่จริงแม่ตั้งใจจะไปหาตำรวจ

ใช่คือแม่เขารู้ว่าถ้าไม่มีเงินให้วันนั้น

ก็เลยหลอกลูกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จะไปหาตำรวจ

โดนลูกแย่งกระเป๋าแล้วก็โดนทำร้ายอย่าง

แม่บอกโอ้โหตอนนี้ทุกข์ใจมากฟังเสียงแม่ค่ะ ช่วยเหลือหน่อยไม่ไหวแล้ว มันคงจะฆ่าฉันตายทั้งวันนึง เลี้ยงหลาน ไปขอข้าวเข้ามามันก็เอาไปขาย
ก็ขโมยขายหมด เขาเป็นอย่างนี้ประจำระยะหลังนี่ไปงัดบ้านคนนู้นคนนี้ ประจำเลย อยากให้หน่วยงานช่วยเหลือยังไง อยากให้เอา เอาไปหน่อยค่ะอยากให้เอาไปรักษาหน่อยหรือไม่เอาไปเอาไปขังไปจับไปติดคุกติดอะไรก็ได้ที่ที่จะไม่ให้เขาไปก่อนไม่ไหวคงจะฆ่าฉันตายทั้งวันหนึ่ง โอ้เนี่ยแม่พูดแล้วร้อง
คือพูดไปร้องไปค่ะคุณผู้ชม
และนี่แหละแม่ก็ขอแหละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยได้ไหม
หรือใครประสานให้หน่อยรับตัวลูกสาวเธอไปที

ฆ่ากันตายก็ได้เกิดมาฆ่าพ่อฆ่าแม่
คือแม่เขาก็ห่วงแบบนี้เพราะว่าก็มีการทำร้ายพ่อด้วย
นะคะ เออ คุณผู้ชมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลนิดนึงแล้วกัน